สวัสดีค่ะเรื่องรอบขอบสนามวันนี้พบกับพิชชี่วรันทรสมคิดรุ่งโรจน์นะคะ
วันนี้ค่ะฟุตบอลโตโยต้าไทยลีก สองพันสิบแปด ก็จะกลับมาแข่งขันอีกครั้งนะคะ
หลังจากหลีกทางให้การแข่งขันคิงส์ครับค่ะ
ซึ่งโคชเตี้ยสะสมพบประเสริฐนะคะก็ต้องท้าทายกับอนาคตของตัวเองกับ Air Force
ด้วยการบุกไปเยือนทีมเก่าอย่างการท่าเรือด้วยค่ะ
โยต้าไทยลีก สองพันสิบแปด นะคะ ตอนนี้เป็นนัดที่ เจ็ด แล้วค่ะ
ทีมอันดับสุดท้ายที่ตอนนี้ก็คุมทีมโดยโคชเตี้ยสะสมพบประเสริฐอดีตกุนซือการท่าเรือ
มีบรรยากาศกองเชียร์ที่สุดยอดมาก
เนื่องจากว่ายังไม่ชนะตลอด หก นัดแรกนะคะ แล้วก็สภาพทีมเป็นรองการท่าเรือด้วย
แต่ว่านักเตะทุกคนก็จะสู้อย่างเต็มที่ค่ะแล้วก็หวังว่าจะพบจุดเปลี่ยนในเกมนี้นะคะ
มาดูความพร้อมก่อนเกมนะคะการท่าเรือค่ะก็จะได้
ทศพลลาเทศนะคะกองหน้ากองหลังตัวเก่งฟิตกลับมา
ส่วนสี่ผู้เล่นทีมชาติไทยทั้งนูรุนศรียานเกม ควีรินดิรมรำ บดินทร์ผาลา แล้วก็นิตินิติพงษ์เสลานนท์ก็พร้อมที่จะลงสนามค่ะ
โดยมีเรนันมาเกวสกับเลนโดอัสซัมซาวเป็นความหวังในแดนหน้าค่ะ